เราอยากให้ประเทศนี้ให้ความสำคัญกับกีฬาจริงๆ
ถ้าวันนี้เราพูดว่ากีฬาสำคัญ แล้วเราอยากผลักดันมัน

จะให้การศึกษาเท่าไหร่ให้กีฬาเท่าไหร่
คนที่เข้ามาบริหารกระทรวง มาจากพรรคการเมืองเนี่ยบางที เขาก็ไม่ได้รู้ในเรื่องของ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีความรู้เรื่องกีฬาเนี่ย
มันก็จะได้ใช้ช่องทางของสภากีฬา
ส่วนของของนโยบายเราที่เราบอกว่าเรื่องสร้างชาติ
ที่ให้ประเทศไทยเป็น Sport Destination

การที่จะทำให้คนในประเทศรักกีฬา

นี่แหละที่บอกว่าสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย

คือสร้างให้คนในประเทศเชื่อว่า
การออกกำลังกายมันดีกับชีวิตเขา

เพราะฉะนั้นใครที่จะสนใจกีฬาเนี่ยต้องมีความมุ่งมั่น

มีความอดทนมีความ ตั้งเป้าไว้เลย
เราจะเก่งกว่าสมรักคำสิงห์เลย

งบประมาณของของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย

ติดอันดับที่สามจากข้างล่างขึ้นนะครับ อ่า
งบประมาณเนี่ยอยู่อยู่ที่เก้า เก้าพันหกร้อย ล้าน

มันคือแค่จุดสามเปอร์เซ็นต์ของ ของงบ หลวงต่อปี

และอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่กีฬาอย่างเดียว
ยังต้องไปแบ่งกับฝั่งการท่องเที่ยวอีก

ยังให้เราครึ่งครึ่งนะ เราทั้งครึ่งครึ่งเหรอ
แต่ผมก็ดูแล้วโอ้โหของท่องเที่ยวดูแบบกิจกรรมเยอะมากนะ
คือท่องเที่ยวนี่คือ double ของของสิ่งที่
ว่าฝั่งของการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เท่าไหร่เนี่ย

ทุกพรรคการเมืองเนี่ยเห็นตรงกัน
ก็คือบอกว่าการแยกโครงสร้างของ

ไหมล่ะก็แยกให้กีฬามาจัดการตัวเอง ต้องถามเจ
ถ้าวันนี้เราเราแยกกระทรวงได้เนอะซึ่งเชื่อว่ามันเป็นความฝันของคนกีฬาแหละ
เราจะเป็นกระทรวงกีฬาและสุขภาพหรืออะไรก็ได้แหละ

คำถามคือถ้าเราแยกแล้ว งบประมาณมันจะมากับเราเต็มไหม
หรือว่าเอาจากครึ่งเมื่อกี้มาแบ่งเหมือนเดิมแล้วก็แค่แยกกันสองที่
ถ้าอย่างนั้นไม่ต่างกัน เหมือนที่ท่านวรวีพูดอะอืม
ผมว่าจริงๆอะเชื่อว่าหลายๆคนพูดเหมือนกัน
เราอยากให้ประเทศนี้ให้ความสำคัญกับกีฬาจริงๆ
ถ้าวันนี้เราพูดว่ากีฬาสำคัญ แล้วเราอยากผลักดันมัน
คุณต้องให้ความสำคัญ หลาย ๆ ประเทศเขามีเปอร์เซ็นต์ครับ
ว่างบประมาณแผ่นดินกี่เปอร์เซ็นต์จะให้การศึกษาเท่าไหร่ให้กีฬาเท่าไหร่
ถ้าเราตั้งเป้านั้นแล้วมันมาที่เราจริงๆอะ
เราบริหารอย่างถูกต้องอย่างที่ทั้งทางคุณวิวทั้งคุณวรวีพูด
เรื่องตัวสนามกีฬาชุมชนเนี่ยตัวมินิไอตัวพวกเนี้ย อืม
ถ้ามันมีเราบริหารดีๆพี่สมรักบอก
เฮ้ยทัวร์นาเมนต์มีคนเล่นอยู่แล้ว ใช่ไหมสนามดี ใช่
มีตัวแทนไม่ว่าจะเป็นสสหรืออะไรที่อยู่ในชุมชนที่รักกีฬาส่งเสริม
เราสร้างงานให้คนในชุมชนได้อีก
เพราะสุดท้ายบ้านเราเก่งมากเลย สร้างสนามสร้างอะไรแต่ไม่มีคนดูแล
เนี่ยถ้าเรามีการจ้างงานมีการดูแลสนามต่างๆเนี่ยมันน่าจะช่วยได้ครับ

เอ่อ ทำให้ชัดเจนนิดนึงในเรื่องของ สภากีฬาเนี่ยนะ
อย่างเกษตรเนี่ยมันก็มีกระทรวงเกษตร แล้วก็มีสภาเกษตรนะ
กระทรวงอุตสาหกรรมก็มีสภาอุตสาหกรรมนะครับ
อันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ว่า คนที่เข้ามาบริหารกระทรวงมาจากพรรคการเมืองเนี่ย
บางทีเขาก็ไม่ได้รู้ในเรื่องของที่จะพัฒนา
อย่างยกตัวอย่างกระทรวงกีฬาเนี่ยมีรัฐมนตรีเข้ามาเนี่ย
ถ้าไม่รู้ถ้าไม่ถ้าไม่มีความรู้เรื่องกีฬาเนี่ย
มันก็จะได้ใช้ช่องทางของสภากีฬา
เพราะสภากีฬาเนี่ยเราจะคัดสรรเอาคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญไปดูแลเรื่องสหภาพของนักกีฬา

แต่นี่เป็นเอกเทศใช่ไหมไม่ไม่ไม่เป็นเอกเทศถูกไหม

เพราะไม่งั้นมันอิสระในการทำงานไม่มีมันก็เหมือนเดิม
มันจะต้องมีกฎหมายออกมารองรับไงว่าตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่านโยบายของพรรคการเมือง
พรรคการเมืองก็ต้องผลักดันกฎหมายตรงนี้ให้ออกมา
ออกมาเพื่ออะไรเพื่อจะวางนโยบาย ให้การกีฬาของเราเนี่ยมีทางไปทาง ไปทิศทางไปทางไหนใช่ไหม
อย่างยกตัวอย่างเนี่ยที่เราพูดกันมาเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยสมาคมกีฬาเนี่ยรับหน้า
นัดหน้าที่จะต้องต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปวิเคราะห์ไป
แต่ว่าพื้นฐานเนี่ย ทางภาครัฐเนี่ยต้องดูแลทางด้านพื้นฐานผลิตนักกีฬา ให้ขึ้นมาสู่สมาคม
จะไปถึงกี่คนก็ช่างมันแต่ว่าผลิตไปก่อนให้ไปเยอะก่อน
ต้องให้ แล้วแล้วการผลิตเนี่ยไม่จำเป็นต้อง มีเป้าหมายว่าจะต้องไปเป็นเลิศอย่างเดียว อ่า
เขาได้เข้ามีมาเข้ามาเล่นกีฬาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเนี่ยก็คือว่า เด็กสุขภาพดี ประชาชนทั่วไปสุขภาพดีเนี่ยมันประหยัดงบประมาณของภาค รัฐไปได้ มากมาย อย่างมาก ส่วนอื่นได้ อ่า
แล้วเรื่องสังคมนะเรื่องสังคม พอ เล่นกีฬาเนี่ยมีระเบียบวินัยมีการคบค้าสมาคมกับกลุ่มพวกที่มีความคิดความอ่านใกล้ๆกันเนี่ย
เขาก็ไม่ไปยุ่งกับเรื่องเอ่อเอ่ออบายมุขอะไรต่างๆ ไม่ไปกินเหล้าไม่ไปเอ่อเสพยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะลดงบประมาณในการต่อสู้ในเรื่องพวกนี้ของภาครัฐไปได้อย่างมากมาย
ปีปีหนึ่งเราสู้ในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเราเสียงบประมาณมากมาย แต่เรื่องพวกนี้ถ้าเราลงทุนตรงนี้ไปเนี่ยที่บอกว่าทำไมเราได้ งบประมาณน้อย
ก็เราไม่ได้คิดเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านกีฬาเนี่ยที่เราจะต้องจัดหาให้กับประชาชนของประเทศไทยอ่า

ถ้า เกิดเห็นว่าสำคัญยังไงก็ต้องหา มาได้เออ แล้วแล้ว
แล้วมันจะสร้างงานได้อีกเยอะแยะ เลยนะในเรื่องตรงนี้เนี่ย อืม
ถ้าเราจัดให้มันเข้าระบบไม่ใช่ว่าจัดแล้วไม่มีใครดูแลบริหาร จัดการอืมใช่
มันต้องมีคนไปดูแลบริหารจัดการให้เป็นระบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้สร้างนักกีฬาขึ้นมาอย่างมากมาย

ต้องบอกว่าอย่าง ที่ นะเพราะฉะนั้น การบริหาร
การบริการสาธารณะด้านกีฬาเนี่ย เราไม่ได้คิดเลย
แต่ว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาเห็นความสำคัญเรื่องกีฬา
เขา ชักจูง หว่านล้อมสร้างแรงจูงใจให้เด็กเล็กเนี่ย

เด็กเนี่ยพวกเราเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยถ้ามีสนามมีสนามว่างๆตรงไหน
เราก็อยากจะไป เล่นไปฝึกใช่ไหม ใช่ใช่

แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ย เราจะทำไง อืม
ตอนนี้มันต้องไปเช่าสนามบอลเตะแล้วแต่สมัยก่อนเรามีพื้นที่อ่า
และสถานที่ที่เราคิดว่าจะเป็นนโยบายของภาครัฐ

พวกนี้แหละที่จะเป็นพื้นฐาน
ที่จะสร้างนะนักกีฬาระดับ ชาติระดับอาชีพต่อไปข้างหน้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ประเทศเราเนี่ย

ก็เราไม่ได้คิดโครงการเรื่องพวกนี้ขึ้นมา
เรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเราคิดตรงนี้ขึ้นมาปั๊บ
มันจะประหยัดงบประมาณทางด้านอื่นๆอย่างมากมาย
คือผมผมอยากให้มองว่าเวลาที่งบประมาณไปลงเรื่องนึงเนี่ย
ในเรื่องของทางกีฬาเนี่ยมันได้ผลพลอยได้ที่ตามมาทางอื่นด้วย
ไม่ใช่แค่เงินที่เราลงไปกับตรงนั้นอย่างเดียว
อย่างไอ้ส่วนของของนโยบายเราที่เราบอกว่าเรื่องสร้างชาติ
ทั้งของนักกีฬาแล้วก็ของแฟนๆของอะไร
ก็คือเป็นพื้นที่เก็บตัวในช่วงช่วงหน้าหนาวยุโรป
มามาฝึกซ้อมมานั่น นักกีฬามามาเก็บตัวที่นี่อืม
กลายเป็นสร้างรายได้เข้ามาด้วย
คนที่มาดูในพื้นที่ท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้น
บอกเลยครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยของเมืองในในแถบเมือง เมืองทางใต้
ที่เวลาทีมเนี่ยไปช่วงหน้าหนาวช่วงก่อนเปิดฤดูกาลไปซ้อมเนี่ย
เมืองเหล่านั้นเนี่ย รายได้เขาขึ้น ทันทีเลย

แล้วผมเสริมตรงนี้นิดนึงเนี่ยคุณประยุทธ์ ที่เราให้มีการส่งเสริม
การลงทุนด้านการกีฬาเนี่ยก็ลักษณะอย่างนี้
เป็นมาตรฐานในการเล่นฟุตบอลโลก ฟุตบอลโอลิมปิกอะไรต่างๆเราก็จะได้การลงทุนพวกนี้ก็จะได้นำเอาทีมยักษ์ใหญ่ทีมที่ มีชื่อมีเสียง
มีนักกีฬาที่ระดับโลกเข้ามา
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้องส่งเสริมนะ การลงทุนอืม

มันจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่าง
คนที่เป็นครอบครัวอะไรต่างๆเขาก็จะติดตามเข้ามาด้วยอะไรต่าง
คือ ให้ ณณวันนี้ปัจจุบันเนี่ย ผลประโยชน์ มากมาย
มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบถ้าท่านนึกภาพไม่ออกอะ
คิดเหมือนกันแต่แทนที่จะเป็นจุดที่ท่องเที่ยว

เป็นที่ที่มีกีฬาเยอะมีกิจกรรมเยอะ
คือถ้าชอบคือไม่ใช่แค่ มีหาดสวยอะไรอย่างเดียวไปเที่ยวตรงนั้นอย่างเดียว
แต่สามารถ รองรับหรือว่าพวกพวกเอ่อสหพันธ์กีฬาชาติเนี่ย แวะดูกีฬาด้วยอืม
ของโลกเนี่ยแต่ละกีฬาเนี่ยอาจจะมองประเทศไทยบอกว่า

มันเริ่มไม่ไหวแล้วที่ประเทศเดียวจะรองรับ
อย่างแม้กระทั่งบอลโลกล่าสุดเนี่ยก็เป็นสหรัฐอเมริกา
เม็กซิโก แคนาดา มาร่วมกันจัด
ผมบอกว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมันลดภาระของประเทศประเทศหนึ่ง
มันทำให้โอกาสที่ประเทศเล็กเนี่ยสามารถ จัดรายการพวกนี้ได้
ทำให้เด็กๆในประเทศพวกเยาวชนพวกประชาชนน่ะได้เข้าถึงตรงนั้นได้ง่าย

แต่เราจะต้องเป็นแกนนำในการ host พวกนั้น
ที่ประชาชนปกติใช้ได้อยู่แล้ว หรือทีมอาชีพใช้ได้อยู่แล้ว ณตอนนี้
ไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะต้องรอของงบกลางหรือขอมติคอรมอ.

เพราะบางทีมันก็กลายเป็นว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน

อันนี้เนี่ยคือเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องเอ่องบประมาณปี หกสิบห้า
ล้านเนี่ยของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย

เมื่อกี้ผมผมเช็คเอ่อกระดาษของผมเนี่ย
กลายเป็นว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ได้ไปอยู่แค่ สองพันแปดร้อย กว่าล้าน

พันหกร้อย เพราะที่เหลือมันเป็นงบผูกพันงบบริหาร นั่นทั่วไป อืม อืม

กลายเป็นว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านเนี่ยคือเฉพาะเรื่องของกีฬา

ทั้งที่เรารู้อยู่แล้ว เก้าพัน กว่าล้านมันคือแค่จุดสามเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณ

ซึ่งงบของอันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าอันนี้เข้าใจเพราะส่วนหนึ่งเพราะโควิด
ล้านลดลงมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้านั้นปี หกสี่
ก็โอเคเข้าใจว่าต้องโยกงบไปบริหารช่วยเรื่องโควิดเรื่องอะไรก็ตาม
แต่ผมก็หวังว่าที่พูดตอนต้นรายการว่าหวังว่างบพวกนี้จะจะกลับกลับคืนมา
แต่พอกลับคืนมาแล้วก็มีปัญหาเดิมที่ที่คุยกับคุณอาร์ม
ที่คุณวิวได้พูดถึงก่อนหน้านี้มาก็คือว่า
เงินมันก็ไม่พออยู่ดี เพราะมันยังต้องแบ่งอยู่
แต่ณวันนี้ถ้าเราบอกว่าถ้ายึดตามที่เขาบอกว่าเราต้องกีฬาเพื่อความเป็นเลิศเนี่ย
ช่วงที่มันพีคที่สุดของสหภาพโซเวียตงบประมาณที่เขาใช้ในการเรื่องของกีฬา
เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของงบทั้งหมด
เขาดันกีฬาเขาเต็มๆแต่อันนั้นคือเขา
สหรัฐอเมริกาชนะทุกที่เพื่อโชว์ความยิ่งใหญ่ของสหภาพโซเวียต
แต่ถ้าบอกว่าเรื่องของความเป็นเลิศผมเอาตัวอย่างนี้มาเปรียบเทียบให้
ช่วงที่เขา peak สุดๆเนี่ยงบประมาณเขาอะเขาใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย เราใช้ไม่ถึง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เราเพราะฉะนั้นเราพูดไม่ได้ว่าเราต้องการอยากจะผลักดันกีฬาเรื่องความเป็นเลิศ
เพราะสุดท้ายแล้วทำตรงนั้นเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จ
คือไม่สำเร็จเท่าที่ที่ควรจะเป็นที่จะเป็นแรงผลักดัน
ที่จะทำให้นักกีฬารุ่นใหม่ ๆ ขึ้นมา

นี่ก็เป็นหนึ่งในเทควันโดที่โอเคในยุคนี้เป็นน้องเทนนิสก็จริง
ทุกวันนี้ก็ยังยังถูกพูดถึงอยู่ตลอดเวลา
นี่โดยสรุปนิดหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยเราอยากจะให้คนมาเล่นกีฬาถูกต้องไหม
คือเราเห็นแล้ว กีฬาสำคัญกีฬามีผลดีอะไรต่างๆเนี่ย

ต้องเข้าถึงและโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองก็เห็นความสำคัญแล้ว
ไม่ใช่เล่นกีฬาทำสุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวห่างไกลยาเสพติด
เขามีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไป เป็นนักกีฬาอาชีพ
หาเงินรายได้เนี่ยผมบอกผมเรียน อย่างที่พวกเราได้รับรู้กันนะ
จบปริญญาตรีเนี่ย อะตอนนี้ได้เท่าไหร่หมื่นห้านะตามเกณฑ์มาตรฐาน นักกีฬานักฟุตบอล
เงินเดือนสามสี่หมื่นละเริ่มต้นเนี่ยสามสี่หมื่นละ
ไม่ต้องไปพูดถึงระดับไทยพรีเมียร์ลีกเลย

ถ้าเล่นระดับสูงเนี่ยสามสี่แสน
พ่อแม่เนี่ย เขา

เรื่องพวกนี้เนี่ย

จะเปิดโอกาสให้เด็กหันมาเล่นกีฬา
แล้วก็มีผลข้างเคียงที่

ของภาครัฐอะไรต่างๆได้ไปเยอะแยะ
และยังต่อยอดเป็นนักกีฬา
ที่หาเงินรายได้ให้กับตัวเอง

เราไม่ได้เปิดให้ เข้ามาเล่นกีฬากันมากๆเนี่ย
โชคดีที่เมื่อกี้ที่พูดถึงตั้งแต่แรกก็คือเรามีโรงเรียน โรงเรียนนี่ก็เหมือนเหมือนกับสโมสรกีฬาที่ สร้างสร้างนักกีฬา ให้อ่าสร้างนักกีฬาอ่า เป็นเหมือนเป็นacademy อะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มีตรงนี้เนี่ยป่านนี้โอ้โห ถ้าเราอย่างเป็นอย่างสิงคโปร์เนี่ย พ่อแม่เด็กเนี่ยอยากจะเรียนแข่งกันอย่างเดียว ไม่มีโอกาสได้เล่นกีฬาเลย
รวมถึงประชาชนทั่วไปด้วยอะไรเงี้ย
ผมว่าอย่างเงี้ยเป็นนโยบายหลัก
ซึ่ง รัฐบาลหน้าเนี่ย
ถ้าพรรคผมเข้าไปไปร่วมรัฐบาล
แล้วก็มีโอกาสได้บริหารงานด้านกีฬา

โอเคอะ ไล่ วิวขอ เสริมขอเสริมนิดนึงค่ะ

คือจะบอกว่าถ้าจะให้คนมาเล่นกีฬาตอนนี้ค่ะวิว
คือจริงเราอาจจะคิดยากกันเกินไปมากเลยอะ
คือในปัจจุบันนะคะวิวว่าทุกคนน่ะ
สามารถเล่นกีฬาได้เองที่บ้านเลยด้วยซ้ำ
เพียงแค่ว่าหนึ่งคุณต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เขาก่อน
ความหลงไหลที่อยากจะเล่นกีฬา

ยูทูปมันก็เต้นมันก็แข็งแรงได้

ตัววิวเองทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลา

ตื่นเช้ามาก็ YouTube อะเต้นตามอะไรวิด พื้น อืม

คือเราอย่าไปคิดกีฬาว่าไกลจนแบบโอ๊ยต้องต้อง

อย่างเช่นสระว่ายน้ำสนามฟุตบอลอะไร
คือแต่จริงๆแล้วการที่จะทำให้คนในประเทศรักกีฬา
เราต้องทำให้เขาอะเห็นว่ากีฬาเนี่ยมันดี
เนี่ยแหละที่บอกว่าสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย

คือสร้างให้คนในประเทศเชื่อว่า

แล้วกีฬาเนี่ยจะสร้างให้เขาเนี่ย

งานวิ่งอะคือไม่ต้องชนะหรอกนะ

เราคิดถึงแบบแมสเดมวลชนเนี่ย

มันไม่ต้องคือ ขอแค่ว่าให้เขาหลงไหลอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาทุกคนอะ

มหาศาลแล้วอะคนก็รักกันด้วยทุกอย่างมัน happy อะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดทุกอย่าง ตอน โควิดเป็นไงอยู่แต่ในบ้าน ก็เต้นอยู่นั่นน่ะ คือมันมันอ่าฮะ ฮะ ใช่ อืมอืมอืม
เราคิดง่ายๆ แล้วก็เราพยายามให้คนในประเทศเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายอะ
คือถ้าคุณไม่ออกคุณตายอะคุณคุณแม่งมีไขมันพอกตับ คุณไม่ดูแลตัวเอง เออ
คือร่างกายคุณก็แย่ความดันคุณก็สูง สุดท้ายคุณไปนอนพังงาบอยู่โรงพยาบาลทั้ง
ทั้งที่อายุคุณยังน้อย คือไอ้เรื่องพวกนี้เราต้องแชร์ให้คนในสังคมอะ
รู้ว่าเนี่ยกีฬามันสำคัญอย่างนี้แล้วแถมถ้าคุณเล่นแล้วนะ รูปร่างคุณดีอะคุณเท่อะคุณดูหนุ่มกว่าเดิมสิบปี ผิวพรรณคุณดีเปล่งปลั่งไอ้สิ่งเนี้ยต้องเอามาแบบประชาสัมพันธ์ให้เยอะให้หนักเลยอย่างเงี้ยค่ะ อืมครับเอาเชิญครับคุณอาม ได้ครับก็จริง
ต้องบอกว่าพอมีโอกาสมาเวทีนี้เนาะเราก็ต้องแบบว่าขอบคุณว่า

คนกีฬาเราผลักดันไปในแนวเดียวกัน
คนที่เขาเล่นกีฬาแล้ว อนาคตอย่างที่ทางพี่พายุบอกเนอะว่า
เขาอาจจะแบบไปเป็นตำแหน่งอื่น เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะไปสู่เส้นชัยได้หมด
บางคนเขารักกีฬาแล้วเขาก็ยังวนมาเป็น supporter
มาเป็นนักข่าวมาเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำทีมใช่
มันทำให้อุตสาหกรรมเราเดิน แล้วมันสร้างงาน
อันเนี้ยผมว่าจริงๆแล้วคนกีฬาทุกคนน่ะรักกีฬา
แล้วรู้อยู่แล้วว่ากีฬามันสำคัญต่อการผลักดันประเทศ
เราก็อยากให้เวทีนี้เนอะที่เป็นเสียงของคนกีฬา
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีเวทีมากนัก
เราอยากให้ทั้งประเทศได้ฟังแล้วมองว่า
วันนี้จริงๆคนกีฬาพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน
แต่เรารอแค่ว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศจะหันมามองกีฬาว่ามันสำคัญเมื่อไหร่ นะครับประมาณนั้นครับ

ก็ต้องขอบคุณคุณเจครับ อย่างเหมือนที่คุณอามเขาพูด
บอกว่ามีเวทีแบบนี้น้อย ไม่ไม่ต้องเป็นดีเบตเรื่องเสวนากับเรื่องตรงนี้
ทั้งที่ว่าอย่างที่ผมได้เรียนมาก่อนหน้านี้
มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปากท้องของของประเทศชาติ
แล้วมีศักยภาพที่สามารถขับเคลื่อน ประเทศได้จริงๆ
และเป็นทางเลือกให้กับ เด็กๆยุคใหม่
ที่อาจจะมองว่าหาว่าเอ้ยทางเลือกที่นั่นไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาอย่างเดียว

ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นกีฬาที่ไม่ใช่กีฬา
แล้วก็หลายๆคนเพิ่งมาให้ความสำคัญกับการที่ว่าเห็นมูลค่าตัวเลข
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าจะมองในกลไกอย่างนั้น มันก็คล้ายๆกับที่คุณวิวบอก
บอกว่าจะต้องมีรางวัลเพื่อเพื่อมานั่นก็ใช่การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ย
กีฬาที่คนมองว่าไม่ใช่กีฬาเนี่ย ผลตอบแทนที่นั่นออกมา
มันทำให้เห็นชัดเจนว่า คนให้ความสนใจ
เพราะถ้าคนไม่ให้ความสนใจเงินรางวัลไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอกครับ
เราควรจะต้องฟังเสียงสะท้อนของประชาชนแล้ว
ตั้งแต่ทั้งภาคเอกชนรวมถึงภาคการเมืองเองว่า
การที่หลายๆรายการการแข่งขันพวกนี้มีคนไปดูเยอะมีอะไร
แปลว่าเขาเรียกร้องเขาต้องการสิทธิ์ตรงนี้จริงๆ อย่าง
อย่างเอ่อเรื่องที่เอ่อคุณเจพูดก่อนหน้านี้
เรื่องที่บอกว่าจะทำยังไงให้ให้คนอยากจะไปดู อยากจะไปนั่น
ก็ต้องดูละครับว่าในแต่ละองค์กรในแต่ละกีฬาเนี่ย
บริหารจัดการหรือเขาจัดการแข่งขันเนี่ยทำให้คนอยากจะไปดูไหม
เพราะอย่างที่ที่บอกว่าความจริงอะคนไทยเสพบาสบาสเกตบอลเยอะเป็น top สิบ ของโลก
แต่กลับกลายเป็นว่าของในประเทศไทยเนี่ยคนดูหลักพัน ในในทางไลฟ์
แล้วว่าในถ้าในอัศจรรย์ก็มีไม่ถึงหลักร้อย

มันไม่ใช่เพราะว่าตัวกีฬาเองเป็นสิ่งที่คนเขาไม่ได้สนใจ
ก็ผมก็แค่ขอฝากไว้ว่าอย่าให้มีเวทีอย่างนี้อีก
เพราะว่าหลายๆไอเดียหลายๆประสบการณ์
ว่าจะเอานโยบายยังไงที่ฟังและประชาชนอยากจะได้ยิน
นี่คือเกิดจากประสบการณ์ที่คลุกคลีอยู่กับกีฬาเป็นหลายๆเอ่อเอ่อทศวรรษนะ
ก็เลยออกมาเป็นสิ่งที่พูดถึงตรงนี้
เพื่อขับเคลื่อนกลายเป็นนโยบายที่เอามาหาเสียงในในในรอบการเลือกตั้งรอบนี้
ครับพี่บาทพี่เป็นคนปิดท้ายนะพี่ต้องปิดแบบ

เอาครับไปแล้วพูดหมดทุกคนแล้ว
ไม่ครับกีฬากีฬาคือยาวิเศษเป็นอมตะ
คำนี้เป็นอมตะนะครับกีฬากีฬาคือยาวิเศษ
ให้ให้ให้เรียนมาแต่อนุบาลครับคำนี้ก้องหูแต่อนุบาล
เพราะฉะนั้นผมว่ากีฬานะครับนอกจากเป็นยาวิเศษแล้วจะสร้างความรัก
ความสามัคคีในหมู่คณะนะครับสร้างความอบอุ่นสร้างความคึกคักนะครับ
ทุกวันนี้ผ่านมานะครับกีฬาทุกวันนี้กลายเป็น รายได้
ที่จะเลี้ยงครอบครัวนะครับเพราะกีฬาตอนนี้บูมมาก
นักฟุตบอลตอนนี้เดือนเท่าไหร่ท่านเดือนละเป็นล้านนะครับ
นักมวยชก ครั้งนี่จะค่าตัวสิบล้านแล้วมวยไทย อ่าเพราะว่าเห็นไหมฮะ ต่อเดือนอ่า ใช่ อืม อืม
นักวอลเลย์บอลนักกีฬาทุกอย่างตอนนี้ค่าตัวแพงมาก
เป็นอาชีพเป็นนอกจากกีฬาสร้างความรักความสำคัญในหมู่คณะแล้ว
ตอนนี้กีฬาเป็นอาชีพ เป็นอาชีพหลัก เพราะฉะนั้นใครที่จะสนใจกีฬาเนี่ย
ต้องมีความมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นมีความอดทนมีความ ตั้งเป้าเลย
เราจะเก่งกว่าสมรักคำสิงห์เลยอ่ามันต้องตั้งเป้าอย่างนี้

เป็นไปได้ เพราะสำนักเริ่มแก่แล้ว ต้องตั้งเป้านะครับตั้งเป้า อ๋ออะไร
เพราะฉะนั้น ก็โอกาสดีเนาะคนกีฬาเข้ามาสู่วงการเมืองเนี่ย
มีคุณภาพทางนั้น เพราะว่าเขาเล่นกีฬามาร่างกายแข็งแรง
พอเสร็จกีฬาพอเตะบอลเสร็จสมองอะไรทุกอย่างเนี่ย
ก็มีคุณภาพก็ หันมารับใช้พ่อพี่น้องแล้วอืม
เพราะฉะนั้นคนกีฬาต้องเลือกคนกีฬาไม่ได้โม้

โอเค ครับ ได้ได้ได้ครับ นิดนึงได้ไหม

พอดีวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องนโยบาย
ก็เลยต้องเน้นกันให้ชัดเจนว่านโยบายแต่ละพรรคเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
ส่วนเรื่องทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์อะไรอีกแยะมากเลยนะอย่าง
อย่างที่พวกเราได้พูดถ้ามีโอกาสได้มา พูดคุยกันอย่างเงี้ย
มันก็จะมีประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างมากเลยนะครับ
โอเคได้ครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ